อย่ารอช้าใส่เกียร์ห้าเดินต่อดีกว่า

เพราะที่นี่มีคนโชคดีได้โชคได้ลาบ
จากวัตถุโบราณอายุเป็นร้อยปี
สิ่งนี้คืออะไรอย่ารอช้าไปดูสิคะ
ไปค่ะไปกันที่วัดหลวงบดินเดชาสิงสิงหเสนีค่ะ
ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจินบุรี
ซึ่งภาพที่เราเห็นอยู่นี้นะคะก็คือเรือโบราณขนาดใหญ่
อายุนับร้อยปีค่ะแล้วก็อยู่คู่กับวัดแห่งนี้มายาวนาน
ชาวบ้านพอทราบข่าวรู้ข่าวกันใครที่เดินทางมาจากทั่วทุกขนแห่ง
ก็มาที่นี่เพื่อมาดูเรือโบราณนี่แหละแล้วไม่ได้มามือเปล่า
ก็เอาแป้งมาสาดมาโรยแล้วแต่วิธีนะ
แล้วแต่ บางคนอาจจะเทแป้งใส่มือแล้วค่อยโปะเข้าไปบนเรือ
บางคนก็บีบแป้งใส่เรือไปเลย นี่แต่ละคนวิธีเทคนิคก็จะไม่เหมือนกัน
ถูกต้องนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็หวังพึ่งแป้งนะคะ
เพื่อที่จะทำให้เห็นอะไรได้ชัดเจนมากขึ้น
โปรยไปโปรยมาโอ้เลอะเต็มนิ้วหมด

นั่นดิ ค่ะมันก็ต้องลงทุนนิดนึงนะคะทีนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า
สาเหตุที่ชาวบ้านมารวมตัวกันมากมายมาขอโชคลาภจากเรือโบราณลำนี้
เพราะเคยมีคนได้โชคมาแล้ว
นี่บางคนโรยเข้าหน้าเลยเห็นไหม

เขาคงร้อนนะคะอากาศร้อนในช่วงนี้
พอไปดูเรือโบราณเรียบร้อยแล้ว
ได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็มาที่แผงลอตเตอรี่ค่ะ

เพราะเคยมีคนโชคดีได้รับเงินเป็นหมื่นเป็นแสนมาแล้ว

ว่ากันว่าแบบนี้เล่าสืบต่อกันมา
ชาวบ้านที่เขาทราบข่าวก็เลยอยากจะโชคดีบ้างเหมือนกัน

อยากจะไปดูเรือโบราณก็เชิญแวะได้นะคะ

ใครไปซื้อลอตเตอรี่ช่วงนี้ผมบอกแล้วกัน

มันจะได้ไม่มีปัญหา ไม่งั้นเดี๋ยวปัญหามาอีกงวด โอ้ยช่วงนี้ อย่าติดอย่าติดจ่ายเลย ซื้อ ซื้อแล้วจ่ายสดกันเลยค่ะ จ่ายสดงด เชื่อ เอาเป็นว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวนี้เขาโอนได้ ถ้า เออ
ถ้าไม่มีจริงยังไม่ต้องซื้อ